ไปคำชโนธกันดินแดนพญานาคราชอุดรธานี
เพราะว่าคนดังเข้าไปทำพิธีบวงสวงกัน
ส่วนวันนี้วันที่ห้าคนก็เริ่มไปส่องเลขเด็ดกันแล้ว

บรรยากาศในพื้นที่เกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ยังคงคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเสี่ยงโชค
ที่แห่ไปไหว้พระขอพร หลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ในช่วงเทศกาลออกพรรษา
ซึ่งเมื่อวานนี้ครับเฮียเบิ้มหรือว่านายทงชัยแสงชัย
เจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ตำนานผีจ้างหนังนะครับ
ไปกับคณะไปเปิดโรงทานครับ
เอาขนมจีนไปเอาน้ำดื่มไปชาวบ้านแถวนั้นก็อิ่มหมีพีมันกันทีเดียว
ส่วนที่บริเวณลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธ
ก็มีคนดังอย่างเสียโป้ครับหรือว่านายอภิรักษ์ชัดอานนท์
นำทีมงานเกือบร้อยชีวิตมาทำพิธีบวงสวงพญานาคาราช

โป้บอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ
ที่เขามาแล้วก็ศรัทธาต่อพ่อปู่แม่ย่าอย่างมาก
ขณะนี้นักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ
พากันไปส่องหาเลขเด็ดในขันนมลของพ่อจ้ำ
แถมกระซิบบอกว่าชัดเลยฉันเห็นเลขชัดเลย

แล้วจะนำไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลกันในงวดนี้
ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะฮะ
อ้าวส่วนที่วัดสรรมะเกีย

คักไม่แพ้กันชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชค
แห่กันไปแก้บนแล้วก็ไหว้ขอโชคลาภ
จากรูปปั้นไอ้ไข่พ่อท่านเทิม
ซึ่งทางวัดนำมาจากวัดสะสี่มุมเมือง
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
แม่ค้าคนหนึ่งบอกว่ามาร่วมพิธีบวงสวงไอ้ไข่
เมื่อวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา

ถูกทั้งสองตัวถูกทั้งสามตัว

รับทรัพย์ไปเบาก๊อฟไม่ต้องอิจฉา
พี่เขาได้ไปเกือบห้าหมื่นบาท

ก็เลยรีบนำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนไอ้ไข่

ไซอำเภอเมืองครับอยู่ที่อ่างทอง
ก็มีชาวบ้านกับนักเสียงโชคทยอยไปแก้บน
พร้อมกับไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่เช่นเดียวกัน
สาขาไปทั่วประเทศแล้วล่ะฮะนะฮะ
คุณการดิตอายุห้าสิบสามปีก็บอกว่าเขาฝันนะ

ฝันเห็นเด็กผมจุกขี่ม้ามาบอกว่าจะให้โชค

เพราะว่าทราบข่าววัดนี้มีไอ้ไข่เหมือนกัน
แล้วที่สำคัญก็มีมาที่สงกรานด้วย

เรียกได้ว่าตรงเป๊ะเลยนะฮะจากนั้นก็เลยไปส่อง

กลับมาก็ต้องมาแก้บนซะหน่อยครับ
นะมานานและหนึ่งเดือนครับ นะมีชาวบ้านได้โชคลาภกันอย่างต่อเนื่อง ค่ะ
มีคนร่ำลือกันว่าในช่วงค่ำคืนจะเห็นเด็กผมจุก
พร้อมกับม้าไปเดินเล่นกันในวัดเป็นประจำนะฮะโอ้โหขนลุกขนพองทีนี้
ส่วนเลขปลายประทัดจุดแล้วแก้บนแล้วก็ต้องโชว์กันหน่อยแบบนี้
ชาวบ้านอะ เริ่มกันตั้งแต่ไก่โหแล้วกันเดี๋ยวท้ายมันจะหาไม่ได้
พอไปไหว้ขอพรกันได้อะไรกันก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันไปนะครับ
อย่าลืมนะคะที่เราบอกคือถ้าเกิดว่าใครไปขอแล้ว
ยังไม่ได้ก็กลับไปแก้มือส่วนใครที่ได้แล้วก็กลับไปแก้บนนะคะ
เหมือนที่นี่ค่ะอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณบางไซอายุทยา
คักตลอดวันเลยบางคนยังไม่ได้ยังไม่โดน

ส่วนคนที่ได้แล้วก็ต้องกลับไปแก้บนนะคะ
อย่างคุณสุกรยาพรมหอมอายุสามสิบเก้าปี
เป็นข้าราชการครูในอำเภอบางซ้าย
ก็โอ้โหยิ้มแฉ่งแบบนี้อิจฉาจังเลยคุณพี่
นำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนค่ะ
หลังจากที่เธอคนนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขหน้าสามตัว
ยังไม่หมดนะถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวด้วย
อืมอิจฉาเหลือเกิน ทั้งหน้าทั้งหลังเลยอะ ฮะ
รับไปนะคะเป็นเงินรางวัลห้าหมื่นบาท
เธอบอกว่าคุณคุณจะเชื่อไหมไม่รู้ว่าดิฉันเชื่อ
เธอบอกว่าเธอมาขอพรที่นี่สิบแปดครั้ง
แล้วได้ทุกครั้งไม่เคยพลาด

ครั้งได้ทุกครั้งไม่เคยพลาดแปลว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ซึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้หลังจากนั้นเธอบอกว่า
เงินก็ต้องต่อเงินค่ะส่องกันต่อเลย
ที่อ่างน้ำมนต์แห่งนี้แหละไปดูซิเลขโสรสสารตะเนี่ยเลขอะไร
ก็มีทั้งหมดหกตัวอย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะ
เธอบอกว่างวดนี้ก็มีเลขในใจนะ